ก่อนจะไปยกแก้วเพราะคอแห้งกับจ๊ะนงพนี
มาตรงนี้ก่อนมาดูซุปตานะคะเป็นทายาทซุปตาลูกทุ่ง
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
บอกเลยน้องคนนี้ออร่ามาเลยนะจ๊ะ
แววเป็นนางเอกได้สบายเลยค่ะ
น้องผักบุ้งเนี่ยเด็กหญิงบุญญาพรจุนมุกสิกค่ะ

นี่คือลูกสาวของสมบูรณ์จุนมุกสิกค่ะ

ทศพลหิมพานกิ้งกากิ้งกือ

ใช่ฉันเห็นแล้วฉันยังตกใจเลย

อ๋อแหล่ แหล่สำหรับคนหัน
แหล่ไม่เป็นจะใช้คำว่ากิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกืออย่างนี้

คุณผู้ชมค่ะน้องผักบุ้งเนี่ยบอกเลย
ลูกสาวคุณพ่อชัดความสามารถหล่นใต้ต้นปุ๊กเลย
อายุแค่นี้บอกเลย
แหล่ไปแล้วนะจ๊ะเสียงเนี่ยใสกิ้งเลย

เต็มเขาจะไม่กิ้งก่ากิ้งกือ

ใช่น้องเขาไม่ได้กิ้งก่ากิ้งกือเขาร้องแหลม

หน้าตาน่ารักแล้วก็ความสามารถล้นหลามนะคะเดี๋ยวจะได้คงได้เห็นน่ะ
ชื่อเสียงวงการบันเทิงต้องตามมาแน่นอนนะคะ
และบอกเลยว่าที่เตรียมเฝ้าหัวกระดายบ้านเอาแบบไม่แห้งแน่นอนเลย
ลูกสาวบ้านนี้จ้าน้องเวทมนต์ค่ะ
คือยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคือวัยกำลังน่ารักแล้วล่ะน้องเวทมนต์นะ
ลูกของคุณแม่ใบเตยอาสยามตอนนี้ยังเบบีอยู่แหละสิบเอ็ดเดือนก็จริง
แต่ความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องคือพุ่งมากค่ะ
นี่ยังไม่ขวบนะคะแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยเพียบแล้วจ้า
คุณพ่อคุณแม่เปิดไอจีเอาไว้ให้แฟนคลับได้ติดตามความน่ารักของน้อง
ยอดคนติดตามเกือบแสนแล้วนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้ก็ขายความคิ้วความน่ารักไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอดูโตกว่านี้หน่อย
แม่ใบก็แม่ใบเถอะหลายคนแซวนะแม่ใบอาจจะต้องหลบทางให้น้องเวทมนต์ก็ได้ค่ะ
นะคะน่ารักน่าเอ็นดูมากนะคะดิฉันแหละคนหนึ่งเป็นแฟนคลับนะคะปิดท้ายกันที่